คุณผู้ชมครับพาไปที่นครราชศรีมานะฮะช้างเนี่ยคือโจ๊กเนี่ยนะครับ
ไม่ใช่แค่คนชอบนะช้างก็ชอบเหมือนกันนะครับ
คือช้างเนี่ยไปกินโจ๊กของชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็เหมาทีเนี่ยหมดหม้อเลย
แต่ว่าชาวบ้านก็ไม่ได้ห่วงนะฮะแต่เขาเป็นห่วงเพราะมันร้อนมาก
ก็กลัวว่าเดี๋ยวช้างกินเข้าไปมันจะร้อนเกินไปนะฮะคุณผู้ชมครับมีคลิปเหตุการณ์ให้ดู
พอพอพี่พอไปเด็กนักเรียน พี่ พี่พี่พอพอพี่มันร้อนมันร้อนมันร้อน มันร้อนมันร้อน มันร้อนมันร้อน พอพอไว้ พอพี่พอพอไปไป
นี่นี่นะเกีย หูพึ่งนะนี่นะ หนูหูพึ่งนะนะ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหนี่ควันขึ้นเลย
หรือโมโหไม่มีขิงหาขิงใส่ขิงไม่เจอ
ก็เลยคว่ำหม้อเลยนะนะครับคืออย่างนี้ อดีตรองนายกเทศมนตรีตำบลหมูศรีที่ปากช่องโคราชนะฮะ
บอกว่าเจ้าพลายเบี่ยงเล็กเนี่ยออกมาหากินครับเดินตามถนนผ่ามากลางหมู่บ้านเลยนะครับ
กินต้นกล้วยข้างบ้านอยู่ห่างจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ประมาณสักประมาณกิโลหนึ่งครับ
จากนั้นเนี่ยพลายเบี่ยงเล็กเดินมาหน้าบ้านครับแล้วก็กำลังตั้งเตานี่เขาทำโจ๊กเนี่ยเขาทำขายนะฮะ
แต่ว่านี่ก็นะครับพายเบี่ยงเล็กก็มากินฟรีเลยนะครับ
มันก็หาของกินนะนะครับแต่คุณสนั่นก็บอกว่าเอาจริงๆเนี่ยนะฮะ
ไม่จ่ายเงินไม่ได้โกรธหรอกแต่เป็นห่วงนะครับเพราะว่า มันร้อนอย่างที่บอกนะครับ
ดูสิเนี่ยแต่เอาเข้าปากนะไม่ได้สะบัดอะไรเลยนะเนี่ยเอาเข้าปาก
แต่ว่าประเด็นก็คือว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่าหมู่บ้านที่อยู่ติดแนวเขตอุทยานเขาใหญ่เนี่ย
ปกติก็คือจะมีช้างหลายตัวออกมาหากินแต่แปลกใจฮะบอกว่าปีนี้เนี่ยเจอช้างป่าเขาใหญ่และกระทิงมาหากินนอกเขตมากขึ้นนะฮะ
เทียบกับเมื่อสักประมาณสิบปีก่อนครับชาวบ้านเนี่ยจะหาดูช้างต้องขึ้นไปดูบนอุทยาน
อาจจะมีปัจจัยอื่นครับที่ทำให้สัตว์ป่านั้นออกมาหากินอยู่นอกเขตทุกวันนะฮะ
ก็ฝากช่วยกันดูแลแล้วก็ระวังด้วยนะฮะถึงจะไม่ดุร้ายตามคลิปแต่ก็แหมเราคุยกันคนละภาษานะฮะ
มันก็ไว้ใจกันไม่ได้เนอะ แต่คือชาวบ้านแถวนี้เขาก็ชินใช่ไหมคะแต่ว่าตั้งข้อสังเกตว่าเดี๋ยวนี้ทำไมลงมาบ่อยแล้วเจอบ่อย
อาจจะเป็นเพราะว่าพื้นที่ที่พวกสัตว์อยู่เนี่ยถูกลุกรานด้วยหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ก็เลือกกินโจ๊กตอนเช้าด้วยนะ กินโจ๊กโจ๊กตอนเช้าด้วย นะคะ